อ้าวใครนะคะใครที่เป็นหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืม ตกใจ
พูดถึงคนที่เป็นหนี้ไงเป็นหนี้กรยศถ้าไม่เป็นหนี้ก็แล้วไป
ต้องร้องเตือนแบบนี้เพราะว่าถ้าคุณเป็นข้าราชการด้วย
และเป็นหนี้กรยศด้วยและคุณไม่จ่ายเงินด้วย
หลังจากนี้ไปเขาจะหักบัญชีคุณแล้วนะบัญชีเงินเดือนคุณแล้วนะ
ที่พูดแบบนี้นะคะเพราะว่ามีประกาศล่าสุด
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศอธิบดีกรมสรรพากร
เรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการหักเงินได้
เพื่อชำระเงินกู้ยืมกู้ยืมคืนกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
หรือกยศตามพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพศ สองพันห้าร้อย
โดยอนุญาตให้กระทรวงทะบวงกรมหรือว่าหน่วยงานอื่นใดของรัฐ
หลังจากนี้ไปจะสามารถหักเงินเดือนหรือรายได้ของข้าราชการ
และลูกจ้างประจำในสังกัดซึ่งเป็นผู้กู้ยืมเงินจากกรยศ.
ตามจำนวนที่กองทุนแจ้งให้ทราบแล้วจากนั้นนำส่งกรมบัญชีกลาง
เพื่อโอนเงินดังกล่าวให้กรมสรรพากรต่อไปผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย
เพื่อรับชำระคืนเงินกู้ของกองทุนกยศ.
โดยประกาศนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ทีนี้มาดูเรื่องของกองทุนกรยศกันหน่อยนะคะ
มีมานานแล้วแหละ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมากยศ ปล่อยกู้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าแสน
ล้านบาทจำนวนผู้กู้ ห้าล้านสี่แสนรายโดยประมาณ
แบ่งเป็นผู้กู้ซึ่งตอนนี้กำลังศึกษาอยู่กำลังเรียนอยู่
หรือยังไม่ถึงระยะเวลาชำระหนี้๑ล้านราย
ผู้กู้ที่ชำระหนี้เสร็จไปแล้วอันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนแปดแสนราย
ผู้กู้ที่เสียชีวิตหรือทุบพลภาพ ห้าหมื่น ราย
ผู้กู้ที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้ สามล้านห้าแสนราย
คิดเป็นเงินให้กู้ยืมสี่แสนล้านบาทกลุ่มนี้แหละที่มีปัญหา
ที่มีปัญหาที่ยังไม่ชำระคืน
คือการประกาศครั้งนี้เนี่ยก็ผลสืบเนื่องมาจากส่วนหนึ่งก็คือกรณีครูวิภาด้วย
ที่ไปค้ำประกันลูกศิษย์หกสิบคน และปรากฏว่าสุดท้ายตัวเองโดนสืบทรัพย์แล้วก็ยึดทรัพย์เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนผู้กู้ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการชำระหนี้
แบ่งเป็นชำระหนี้ปกติ หนึ่งล้านสี่แสนราย
ผิดนัดชำระหนี้ สองล้านหนึ่งแสนราย มูลค่า หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีผู้กู้ยืมผิดนัดชำระหนี้แบ่งเป็น
กลุ่มผิดนัดชำระแต่ยังไม่ถูกดำเนินคดี หนึ่งล้านสองแสนราย
คิดเป็นมูลค่า สองหมื่น ล้านบาท
แต่กลุ่มผู้ถูกดำเนินคดี หนึ่ง ล้านราย
คิดเป็นมูลค่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท

ดอกจันทร์เลยนะฮะสำหรับข้าราชการที่กู้ยืมเงิน
มีจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ราย
เป็นเงินต้นคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ
ชำระปกติ เก้าหมื่นเก้าพัน ราย
ผิดนัดชำระ เจ็ดหมื่น ราย
รายนี่แหละค่ะท่านระวังนะคะ
ตัวเลยค่ะหลังจากนี้เงินเดือนของท่านเนี่ย
จะเข้าไม่เต็มวงเงินที่ท่านได้รับแล้วนะ
จะถูกหักบางส่วนมาคืนให้กับกรยศ.
รวมเงินคงค้างสำหรับ เจ็ดหมื่น ราย
ตอนนี้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท
ใครที่เป็นหนี้กรยศก็ไปชำระซะนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วต้องบอกว่ากรยศใจดีนะคะ
หลังจากที่ท่านกู้เสร็จแล้วท่านจบมาแล้ว
มีระยะปลอดหนี้ให้สามารถตั้งตัวได้สองปี
หลังจากนั้นก็ไปชำระซะ
ช่องทางการชำระมีเยอะแยะมากมาย
ผ่านบัญชีก็มีไปเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้
ไปธนาคารต่างก็ได้สะดวกนะคะ